เป็นดาราด้วยกันรักกันดีอยู่ดีผู้ชายคนนี้

ผู้หญิงคนนี้เป็นนางเอกไหมดาราผู้หญิงคนนี้เป็นนางเอกป่ะ เป็นนางเอกนะ แล้วผู้ดาราผู้ชายคนนี้เป็นพระ ก็เป็นมาเธอ ก็ถือว่าเป็นนะ เออ
เอกไหม ไม่เป็นพระเอกแต่เป็นแฟนกันวันดีคือดีดาราผู้ชายคนนี้ส่งไลน์หา ก็ไม่พระเอกไม่พระเอก เขาก็บอกว่าเหมือนประมาณว่ามี
กระเทยอะเหมือนกับนางเอกพวกนางเอกก็ชอบอยู่กับกระเทยอะเนาะกระเทยกับนางเอก
ก็เป็นของคู่กันใช่ไหมล่ะปรากฏวันดีคือ

กระเทยคนนี้ขับเป็นขับรถแบบว่า

ส่งไปบอกว่าไง เนี่ยถ้าสวยอย่างเงี้ย

เออกระเทยเก่งกว่า

ก็ส่งมาเนี่ยเออแสดงความเป็นเจ้าเขามึงดูสิ
มาเย้ยแฟนเขา เออ ส่งมาเย้ยตัวนางเอกคนนี้เหรอ
ขึ้นขึ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นางเอกขึ้นไหม เออแล้วเสียใจร้องไห้
นางเอกเสียใจเลยเหรอ ร้องไห้เธอ แล้วไงตอนนี้คือเทผู้ชาย
เลย เทย่าโรเจอร์ไง แต่ต้องบอกกันนะเรื่องนี้หนุ่มไม่

อยู่แล้ว เออเออดีแล้วล่ะ เขาเป็นดารารุ่นใหม่เลย เวลาเวลาเจอใคร
จะได้ไม่ต้องเห่า แต่เรื่องนี้สนุกถ้าฉันเล่าจริงๆอุ้ย
ถ้าเธอรู้จะสนุกกว่านี้ ไม่แล้วแล้วผู้หญิงจะจะล้าง

นางจะไปบวชชีพรามแล้ว แกเล่าให้ฟัง
กระหน่ำ summer sale เนี่ยเดี๋ยวฉันก็ต้องโดนถามเนี่ย
ถามแล้วว่าใครใช่ไหม เดี๋ยวฉันต้องโดนถามไหม เออนี่ไงนี่แปล โดนโดนตลอด
พญานาคมาเนอะพญานาคบอกว่าอะไรบ้าง จะให้ให้เลขเด็ด จริงเหรอเลขอะไร
ล่ะ ฮะพญานาคให้เลขเด็ดอันนี้บอกมันงมงาย พญานาคให้เลขเด็ดวะ ไม่บอก ให้ไปซื้อลอตเตอรี่เอง จริงเหรอ

พอแล้วไม่เล่าแล้ว สรุปคือยังไง จบพอแล้วแค่นั้นแหละ ทุกวันนี้อะรู้หน้าไม่
รู้ใจเออว่ะชะนียังเสียเงินได้เลย
กระเทยก็เสียไป ฮะมันเป็นลูกสาว เขาเลือกเล่าให้คุณแม่ฟังล่ะ
ไม่แล้วเขาไม่รู้เหรอว่ามดดำรู้โลกรู้เนี่ย
จี้ฉันทุกวันนี้ฉันสงบแล้ว ไม่ใช่มัน เป็นลูกสาวคุณแม่ด้วยเหรอ มีไม่มี คุณจะมาล่อซื้อ คุณมันพวก
ล่อซื้อผมจะบอก หนูก็อยากรู้เป็นข้อมูล สารแหน่ดัดจริตไม่ต้องอยากจะรู้
คุณจะล่อซื้อตลอด เป็นลูกสาวคุณแม่มดด้วย ล่อต้องการจะให้เราคลาย ไม่มี
ทางอืม แต่ว่าลูกสาวก็ต้องอยู่ในตึกสิต้องอยู่ในตึกสิ อย่ายุ่งวุ่นวายอ่านข่าวไอ้ไอ้ใบเฟิร์น ข้ารู้ข้าเห็นแต่อย่าถาม
ค่านะ เบื่อที่จะตอบมากเลย เดี๋ยวก็มี เอา ไปเรื่องนี้หน่อยท็อปจรนเผยสิ่งพิเศษที่สุดในวันเกิดนะจากใบเฟิร์นคน
ที่เขารัก อืมโอ้ Oh my god. นี่นะฮะหวานไปอีกสำหรับคู่นี้ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะ
ครับแล้วก็หนุ่มท็อปจรนล่าสุดนะฮะสาว
ใบเฟิร์นนี้ได้มีการหอบเค้กสุดพิเศษคุณผู้ชมเอาไปเซอร์
ไพรส์นะครับวันเกิดหนุ่มท็อปในวันคล้ายวันเกิดนะครับ
ทำเอานุ่มท็อปเนี่ยยิ้มกันแก้มปริเลยนะฮะกับเค้กสุดแสนจะน่า
รักมีรูปคู่ของทั้งสองคนเนี่ยหวานแววเนี่ยเห็นไหม
ล่ะนะซึ่งใบเฟิร์นเองก็โพสต์ภาพเค้กลงไอจีพร้อมแคป
ชั่นสุขสรรค์วันเกิดนะคะ นี่ส่วนทางด้านหนุ่มท็อปก็ได้มีการ
โพสต์อินสตาแกรมนะครับพร้อมกับแฮชแท็กหวานใจอย่างสาว
ใบเฟิร์นนะฮะอีกต่างหากนะครับโดยมีแคปชั่นว่า
วันนี้เป็นวันพิเศษสุดวันที่ไม่ค่อยอยากให้มาถึงเท่าไหร่
เพราะมันคือวันเกิดครบสามสิบปีคุณพระดำถ้าปีนี้เท่าไหร่แล้วคุณอะ สามสิบหก
คุณก็ไปไกลเหมือนกันนะ โอ้ เธอเธอเพิ่งสามสิบหกเองเหรอ คุณพระคุณเจ้าตอแหล เฮ้ย ไม่ใช่แล้วมดดำไม่ใช่ละ สามแปด
คุณน่ะสี่สิบกว่าแล้ว อ๋อหนุ่มมาดูบัตรประชาชน
ใช่ไหมอีบ้า พ่อ พ่อคุณแจ้งเกิดช้า
แจ้งเกิดช้าขึ้นมาอีกโอ๊ย จริงนะฮะเอางี้ หนุ่มปีนี้ห้าสิบเท่า
ตบปากยังไม่ถึงอย่างนี้ ยังเขาบอกว่าคำอวยพรนะฮะที่มากมาย ยังไม่ถึงอีกเหรอ
ที่มาจากคนที่เรารักแล้วก็รักเราเนี่ยหน้าตาที่
บูดเบี้ยวก็กลายเป็นยิ้มในทันทีเซอร์ไพรส์สุดๆของขวัญวันเกิดนี้คือเค้กที่น่ารัก
ก้อนนี้ปีนี้เซอร์ไพรส์เนียนมากๆนะครับยอมขอบคุณนะครับ
ทุกรายละเอียดมันคือเรื่องราวนะแล้วก็ แอดใบเฟิร์นบ้าใช่ไหม เขาชื่อใบเฟิร์นบ้าใช่ไหม เออ เออ เออใช่ครับ ไป เขาไม่ค่อยสวี
กันเนาะ ทำไมอะ เขาก็สวีท คุณแม่เขาก็สวีทรู้ได้ไงเธอไปรู้ได้ไงเธอไปเห็นเขาเหรอ อ๋อการเปิดตัวนี่คือการสวีท ไม่ใช่การเปิดตัวไม่ได้เป็นการสวีท ไม่เขาไม่เปิดตัว ทำไม อะก็ดีเธอ อะฟังข่าวนี้ดีกว่าว่าสวี
ไม่สวีทเมื่อวานนี้วันเกิดเมเฟื่องอารมณ์เขาจัดงาน
ให้เธอไม่เห็นไปเลย ผมไม่ว่าง ผม ทำงาน ผมอยู่กับร่างทรง ไม่เคยว่างไปงานวันเกิดเมียสัก ครั้ง เหรอเขาบอกว่าจริง ๆ แล้ว ไม่ต้องไป
พูดถึงอายุถือว่าเป็นการรวมตัวของคุณอ้ำพัชรา
ภาแล้วก็เอสุภาชัยเอบอกน้องมดดำพี่ไม่สามารถ
ของขวัญมายูได้เลยเด็กอะไรก็ไม่รู้เจอหน้าพี่ร้อง
กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดใส่พี่บอกก็หลานมันตกใจพี่ มาอยู่ชอบ
กรี๊ดใส่นางเหรอ เอเนี่ยนะให้ของขวัญลูกคนอื่นนะทองห้าบาทหก
บาทนะ เขาบอกไม่ให้มายูเพราะมายูชอบร้องไห้ใส่เขา
เขาก็อ้างไปเรื่อยเปื่อยแหละ แล้วก็เพื่อนที่แบบคบกันมายาว
นานนะแต่แน่นอนขาดไม่ได้เธอทุกงานวันเกิดยายหนิงปณิตา
นี่มันไปทุกงานเลยนะ มีแต่ปีนี้หนิงไม่ไปใช่ไหม
เป็นยายแนนมาแทนยายแนนน้องสาวหนิงปณิตานะ
แล้วก็พวกชายอนันทวงอนันทวีปเนี่ยบรรยากาศที่อบอุ่น
เพราะว่ามี ฉันติดรายการ แต่คุณก็ไม่ได้ไปนี่
แฉไงเธอเออนี่ปรากฏว่าอีกหนึ่งสีสันนะฮะน้องมายูลูกสาว
ที่รักเนี่ยนะก็จับไมค์พูดอวยพรแบบนี้คุณแม่เมย์นั่นแหละ
น้องมายูก็อวยพรก็บอกว่าพูดเสร็จมา
เรียกพี่หนุ่มมาคิสว่ะ เรียกพี่หนุ่มมาคิดหน่อย เรียกพี่หนุ่ม
มา kiss หน่อยวะ แม่สอนเหรอคะ แม่สอนหรือเปล่าคะ เหมือนคุณไดเมน พี่หนุ่มเลยเรียกพี่หนุ่ม เรียกพี่หนุ่มมาทำอะไร เรียกพี่หนุ่มมาทำอะไร เรียกพี่หนุ่มมาทำอะไร เรียกพี่หนุ่มมาทำมา kiss kiss ใครคะ อ๋อ kiss มาอยู่ kiss มายู เขาอยากให้ผมไป kiss มายู น่ารักมากเลย เขาอยาก
ไปคิดคุณก็กลับไปกอดภรรยาคุณหน่อย อ้าวทำไมจบเร็วอย่างนี้ ก็มัวแต่เมากันไง ให้มาคิดแม่เมย์เนาะ ทำไมไม่ไปงาน
วันเกิดเมียตัวเองนะ ผมไม่ว่างไงผมถ่ายอะไร
การ กลางคืนรายการอะไร สารแนผมอยู่กับคุณนะ
ฉันอยากจะดูรายชื่อรายการ

รายการกลางคืนฉันมีรายการกลางคืนเยอะ คุณน่ะเหรอ เออ เดี๋ยว
จะย้ายมาอยู่ทุ่มนึงแล้วเนี่ย ความรักไม่ต้องแสดงออกใช่ไหม อุ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ้าว นี่กูช่วยมึงนะ
ไปไปเกินเวลาแล้ว ไปก่อนสวัสดีฮะ